ว่าตกลงเป็นเสียงของผีหรือว่าเสียงอะไรยังไงกันแน่ แต่มีเสียงผีผู้หญิงมาหลอกเนร อืม
ผีหลอกเนร ผีหลอกเนร ลองไปฟังนะฮะเนรเนี่ยถ่ายคลิปบันทึกเสียงหัวเราะของผีเอาไว้ได้
ว้าว ว้าว โอ้
สงสัยต้องให้โปรดิวเซอร์ยุงช่วยซะแล้ว

ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นคลิปที่บอกว่าเป็น
ห้องนอนนะฮะในกุฏิ
ถ่ายคลิปเนี่ยร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจนะฮะก็ถูกโพสต์ลงโซเชียล
อุทานด้วยความนั้นนะคะ ตกใจยังไงนะคะโอ้ตกใจ โอ้โอ้นี่
อันนี้คือตกใจเหรอ แล้วก็โพสต์เอาไว้นะ มาทำไมเวลานี้ของจริงเสียงจริง
ไม่มีสแตนอินเจ้าของเสาตกน้ำมันหรือเปล่า เพราะว่าในกุฏิเนี่ยมีเสาตกน้ำมันอยู่ อืม
นะฮะ พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์หลอนนี้เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง ยี่สิบสอง สิงหาคม เหตุเกิดณวัดดงมันตำบลคอโค
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ ไปที่วัดดงมันนะครับ
อ่านี่วัดแห่งนี้บรรยากาศนี่ร่มรื่นเงียบสงบนะฮะ
ที่วัดแห่งนี้นะครับมีพระจำวัดอยู่สิบเอ็ดรูป
เราได้เจอกับหลวงพี่เบสนะฮะเป็นพระลูกวัดที่โพสต์คลิปเมื่อสักครู่นี้ลงโซเชียลนะครับ
หลวงพี่เบสก็พาไปดูสาราการประเรียนนะฮะซึ่งจะมีกุฏิของสมเนรในคลิป
ที่ได้ยินเสียงผีผู้หญิงหัวเราะเนี่ยนะฮะนี่ตรงนี้จะแบ่งกุฏิออกเป็นห้าห้องด้วยกัน นะ
จุดที่ชวนหลอนที่สุดตั้งแต่ยังไม่ถึงห้องของสมเนรนะครับก็คือกลางสาราการประเรียนเนี่ย
มีเสาไม้ตกน้ำมันอยู่หนึ่งเสา หลวงพี่เบสบอกว่าเสาไม้นี้ เก่าแก่อายุร่วมหนึ่งร้อยปี
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีวิญญาณอยู่ที่เสาตกน้ำมันตรงนี้หรือเปล่า นี่ตรงนี้นะฮะเสาตกน้ำมันนะครับ
แล้วพระที่มาจำวัดอยู่ที่นี่เนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
มีผีมารบกวนในช่วงวันโกนวันพระ จะมารบกวนอยู่ที่กุฏิที่นอนหรือไม่ก็หน้ากุฏินะครับ
ด้วยการทำให้ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงคนเดินเสียงเคาะประตูก็มี เสียงร้องไห้ก็มี
หรือไม่ก็เสียงหัวเราะเหมือนที่สมเนรได้ยิน พระเนรบางรูปเนี่ยถึงขั้นเคยเห็นผู้หญิงแก่ๆเนี่ย
นั่งอยู่ตรงบันไดแล้วจ้องมาหาพระกับเนรเลยนะฮะโอ้โหอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่
แล้วพอมองไปอีกทีนึงเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็หายไป
ส่วนสำมะเนรนะครับที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ สำมะเนรกันตะพลนี่รูปนี้นะฮะ
สมเนรกันตะพลบอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใส่หูฟังอยู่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
น้องเนรขอพระเครื่องเนี่ยมาคล้องคอสักหน่อยได้ไหม

พี่เบสก็มาหาที่กุฏิเอาพระเครื่องมาให้

ท่านบอกถึงขั้นตัวสั่นแบบจับไข้เลยนะ

คาดอายุได้ไหมคะประมาณอายุเท่าไหร่
นี่ก็เดาไม่ถูกเลย
ก็ นาทีกว่าได้

อยู่ในห้องรูปเดียวเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนเนอะไม่มีผู้หญิงอยู่แล้วในวัด

เสียงผู้หญิงเขาร้องเป็นลักษณะไหนเสียงแบบไหน

ครั้งที่สองมาก็เปลี่ยนจากร้องไห้เป็นหัวเราะนะครับ อ่า
ในการรับฟังแล้วก็รับชมแล้วกันนะครับ

แต่ว่าพระกับเนรที่วัดเนี่ยยืนยันว่าของจริง
นี่นะฮะ คือพระกับเนร ที่วัดท่านบอกว่า
มีพระเนรบวชใหม่มาจำวัดที่นี่เนี่ยห้าคืนแรกเนี่ยเจอกันทุกคน
วิธีที่ดีที่สุดก็คือก็ต้องสวดมนต์แผ่เมตตากัน
แล้วเสียงผีนะเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะหรือว่าจะเห็นก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะหายไปเหมือนกับเป็นการมาต้อนรับพระใหม่มาขอส่วนบุญ
วัดดงมันนะครับ